มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคิริขันกันหน่อยนะฮะ
เขาบอกวุ่นวายชุลมุนเลยนะครับที่สถานีรถไฟประจวบ
ทางฝ่ายความมั่นคงแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดประจวบ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยฮะ
ต้องลงพื้นที่ไปเลยนะไปทำไมครับ
ควบคุมตัวของผู้หญิงรายหนึ่ง
ซึ่งเธอเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

เป็นลูกจ้างโรงงานสับปะรดกระป๋องของบริษัทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลหนองพลับที่อำเภอหัวหิน

ไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามในโรงงานสับปะรดกระป๋องดังกล่าว
เอากลับเข้าไปที่โรงงานนะครับ
เพราะว่าผู้ป่วยหญิงโควิด สิบเก้า อายุ สามสิบเก้า ปีรายนี้นะครับ
ทางด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด
ได้โทรศัพท์แจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ว่าเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วเธอแอบหนีออกมา
มาโดยสารกับรถไฟสายใต้
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรุงเทพสุไหงโกลก

ก็ต้องตรวจสอบหาผู้โดยสารรายนี้
ที่ขึ้นจากสถานีรถไฟหัวหิน
โบกี้เจ็ดชั้นสามเลขที่นั่งยี่สิบเก้า
เพราะว่าเธอมีจุดมุ่งหมายปลายทาง
จะไปที่อำเภอรือสอจังหวัดนราธิวาส

ขณะที่รถไฟกำลังแล่นอยู่
แล้วก็ต้องมาจอดที่ชาญชาลาแบบนี้

นะครับ พบผู้โดยสารรายนี้

คือไปดูในที่นั่งไปดูในโบกี้ไม่เจอ

หลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำนะครับ

ตั้งแต่ขึ้นที่สถานีรถไฟหัวหินเลย
จนไปถึงสถานีรถไฟประจวบคลีขันนะครับ
ก็หลบอยู่ในนั้นตลอดนะครับ

แล้วก็ทำความสะอาดตู้รถไฟต่างนี้ด้วยนะครับ
โดยหญิงป่วยโควิดสิบเก้าอายุสามสิบเก้าปีรายนี้

แต่ว่าเธอได้เดินทางมาจากบ้านเช่า
ตำบลหนองพลับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงนะครับ
เพื่อจะกลับบ้านเนื่องจากโรงงานเนี่ย

เธอก็เลยคิดว่าเธอไม่ติดโควิดสิบเก้า
ก็เลยตัดสินใจเดินทางขึ้นรถไฟกลับบ้านนะครับ

สถานการณ์ก็ยังคงตัวอยู่นะครับ
ดังนั้นทางจังหวัดเองเขาก็ยังต้องที่จะระมัดระวัง
เหตุการณ์เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันต่อเนื่องนะครับ